ส่วนสถานการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะคะก็มีรายงานบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดในมหานครนิวยอร์กไปแล้ว
มีการพบระเบิดลูกที่สองค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บกู้เอาไว้ได้ทันนะคะ
ตอนนี้รายงานล่าสุดมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบเก้า คนแล้ว
ซึ่งกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุสามารถจับภาพไว้ได้ทั้งหมดค่ะ
นี่ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงที่บันทึกภาพเหตุระเบิดเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนเวสต์ ยี่สิบสาม ในเขตเชลซี ย่านแมนฮัตตัน
มหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มคืนวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ถ้าเทียบกับเวลาไทยก็คือแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบเก้า คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการถูกเศษกระจกและเศษวัสดุบาด
โดยจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนด้วยกัน
หลังเกิดเหตุระเบิดเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดล้อมพื้นที่พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
ไปตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นซ้ำรอยได้
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ระเบิดท่อหรือว่าไปป์บอมลูกหนึ่ง
ก่อนที่จะมีการแข่งขันวิ่งการกุศลเพื่อหารายได้ช่วยเหลือนาวิกโยธินและทหารเรือของสหรัฐ
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บเพราะว่างานนี้ถูกยกเลิกนะคะ
โดยหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่ย่านแมนฮัตตันไม่นาน
มีรายงานมาค่ะว่าพบวัตถุต้องสงสัยบริเวณใกล้เคียง
ซึ่งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของสหรัฐก็นำหุ่นยนต์กู้ภัย
เข้าไปช่วยปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยชิ้นที่สอง
ซึ่งลักษณะเป็นหม้ออัดแรงดันสูงพันด้วยสายไฟ
ก็เก็บกู้ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
หลังจากนี้จะมีการนำวัตถุชิ้นนี้ส่งต่อไปยังสถานที่ปลอดภัย
เพื่อเร่งตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดครั้งแรกหรือไม่
เหตุระเบิดในเขตเชลซีไม่พบความเชื่อมโยงกับการก่อการร้าย
แต่เป็นการก่อเหตุด้วยความจงใจ
รวมทั้งระเบิดที่พบอีกลูกจะเกี่ยวข้องกับทั้งสองเหตุการณ์นี้หรือไม่นะคะ
และขอความร่วมมือจากประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้อยู่แต่ภายในเคหสถาน
แต่เบื้องต้นก็ส่งเจ้าหน้าที่สถานกงศูนย์ตรวจสอบ
และสอบถามจากตัวแทนชุมชนไทยต่างว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือไม่
เพื่อจะได้ดำเนินการช่วยเหลือและรายงานให้กระทรวงการต่างประเทศรับทราบ
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ทวิตข้อความยืนยัน
ว่าไม่มีคนไทยเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ